ตลาดมาแล้วจ้าคุณผู้ชมขยบมาใกล้

ดูสิปรับลงมาวันนี้อยู่ที่๑หกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่เจ็ดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะยังคงที่ สี่จุดหนึ่ง บาทต่อฟองนะคะ
มากันที่ราคาของผักกันหน่อยมีการปรับขึ้นและลงเล็กน้อย
ลำปีเขียวค่ะปรับขึ้นมาอยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าบาทนะคะ
กะเพราก็ขึ้นมายี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
โหระพาสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนกระเทียมไทยแกะกลีบห้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ
ราคาสินค้าปรับขึ้นเล็กน้อยสำหรับผักเนาะ
ส่วนพรุ่งนี้จะมีการปรับขึ้นและลงยังไงบ้างเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อนะคะ